ท่านผู้ชมครับมีเรื่องเตือนภัยกันหน่อยนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าที่พระนครศรียุธยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ
มีแม่ค้าขายไก่ย่างนะเป็นไก่ย่างชื่อดังด้วย ค่ะ
ก็ถูกคู่สามีภรรยานะครับทำทีมาซื้อไก่ย่าง
แล้วอาศัยทีเผลอเนี่ยเชิดไก่ไปเลยนะครับ
เชิดไก่เลยเหรอคะ เอาไปเลยฮะไม่จ่ายเงินนะครับ
ค่าไก่ย่างเนี่ยสามร้อยบาท คือสามร้อยบาทในยุคนี้นี่สำคัญนะฮะ โอ้
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำงานทำมาหากินกันเนี่ยต้นทุนทั้งนั้นนะครับ
เรื่องราวเตือนภัยนี้เผยแพร่ผ่านเพจเพจหนึ่งนะครับ
โพสต์เตือนภัยพ่อค้าแม่ค้า สามีภรรยาคู่หนึ่งทำทีมาซื้อไก่ย่าง
ช่วงเจ้าของร้านเผลอเนี่ยหยิบไก่แล้วขี่จักรยานยนต์หนีไปไม่จ่ายเงินนะฮะ
เนี่ยฮะโพสต์นี้เผยแพร่ไปเนี่ยโอ้โห มีพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยบอกว่า
เคยโดนเหมือนกัน ขายลูกชิ้นทอดโดนไปแปดสิบบาท นี่นะฮะ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านขานไก่ย่าง
ที่ริมถนนสายวัดพนันเชิงวัดใหญ่ชัยมงคลที่พระนครศรีอยุธยาครับ
นี่ร้านนี้ฮะค่ะผู้เสียหายเนี่ยก็คือเจ้าของร้านนะครับ
นางสาวกฤษณาบุญเที่ยงอายุห้าสิบสามปีนะครับ
บอกว่าเย็นวันที่สิบเมษายนตอนนั้นเหลือของอยู่หน้าร้านไม่มาก
กำลังจะปิดร้านแล้วมีลูกค้าผัวเมียคู่หนึ่งขี่จักรยานยนต์
สีน้ำเงินขาวมาจอดหน้าร้าน ลักษณะของฝั่งสามีเนี่ย
จะเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็อ้วนหน่อยท้วมหน่อย
อายุสักห้าสิบ มาสอบถามมาซื้อของนะ
ตอนนั้นเหลือไก่อบชานอ้อยอยู่สี่ชิ้นไก่กรอบชิ้นหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้บอกเอาเหมาหมดเลยเหมาหมดเลยเอาข้าวเหนียวด้วย
นี่นะฮะ ข้าวเหนียวอีกสามสิบบาทจากนั้นก็ สั่งไก่จ้อทอดอีกห้าไม้เพิ่มด้วย
ก็รีบเตรียมของให้ระหว่างนั้นนะครับผู้ชายคนนี้ก็ชวนคุยไปเรื่อย
จังหวะเดียวกันฝั่งของภรรยานะครับจะรูปร่างอ้วนหน่อย
ตัวไม่สูงตัวเตี้ยอายุสักห้าสิบเหมือนกัน
ลงมานะครับ เดินมาซื้อของที่ร้านอีก เหมือนกับจะแกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
ลงรถมาเดินมาซื้อของที่ร้าน ต่อมาเนี่ยพอเธอเตรียมของเสร็จ
ก็คิดเงินสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทก็ลดให้หกบาทค่ะเหลือสามร้อยสี่สิบห้า
ฝ่ายผู้ชายบอกเดี๋ยวเอาเงินที่เมียมาจ่ายให้เธอก็หันไปเก็บของหลังร้าน
จากนั้นผู้ชายก็คว้าถุงไก่ย่างไปนะฮะถุงหอยจอด้วยแล้วขี่จักรยานยนต์ไปเลย
อืม เธอก็คิดว่าเออสงสัยเขาคงไปเอาเงินที่ภรรยาจริงมั้ง
พอนานไปสักพักหนึ่งเริ่มเอกใจนะครับตามไปดูเห็นทั้งคู่ซ้อนรถจักรยานยนต์
ขี่ไปไกลนู่นแล้วเป็นร้อยเมตรแล้วก็เลยรู้ตัวว่าถูกหลอกแน่
จนกระทั่งพ่อค้าที่ขายของแถวนั้นออกมาบอกว่าสองคนนี้คือมิจฉาชีพ
เพราะเคยเจอผัวเมียคู่นี้มาหลอกซื้อของแล้วไม่จ่ายเงินเหมือนกัน
เนี่ยวันนี้เราไปเนี่ยฮะคือแม่ค้าที่เขาถูกเชิดไก่ไปเนี่ยฮะ

ช่วงนั้นเขาบอกว่าพ่อมึงรออยู่ตรงนี้นะ
แล้วสักพักเมียเขาเดินไปแตงโมจะอยู่หน้าโลตัสเลยไปอีกประมาณสักยี่สิบสามสิบเมตร
ถึงหน้าโลตัสหน้าร้านแตงโมไม่มีสอบถามคนแถวนั้นเขาบอกว่า
ผัวเมียคู่นี้เคยมาหลอกเขาแบบเดียวกัน เราก็เลยถึงบังอ้อว่าเราโดนหลอก
เราไปไล่สอบถามพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ดูเนี่ย
เคยมีคนถูกสองผัวเมียคู่นี้มาหลอกซื้อของแล้วไม่จ่ายเงินเยอะนะฮะ
ค่ะ อย่างแม่ค้าคนนี้ฮะ บอกว่าสองผัวเมียคู่นี้เคยมาซื้อดอกไม้ที่ร้านนะ
แต่บอกราคาถามกันแล้วแบบไม่ถูกใจก็เลยไม่ซื้อ
แต่ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนเคยเห็นเพื่อนในเฟซบุ๊กบอกว่าถูกสองผัวเมียคู่นี้
ขโมยแกงถุงไปที่ซื้อมาแขวนหน้ารถนะฮะขโมยไปเลยนะครับ
เขาจะจอดผู้หญิงจะเดินไปดูตามของใช่ไหมคะ
พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดบอกกับเราว่าเคยเกือบจะถูก
สองผัวเมียคู่นี้หลอกซื้อลูกชิ้นเหมือนกันนะครับ
พฤติกรรมคล้ายกับแม่ค้าขายไก่ย่างเลยนะฮะ ที่ว่าโดนไปเมื่อวันก่อนเนี่ย
โดยคนใดคนหนึ่งเนี่ย จะนั่งรอที่รถแล้วสั่งของสองผัวเมียคู่นี้นะฮะที่พ่อค้าขายลูกชิ้นบอกกับเรานะครับ
ส่วนอีกคนจะแกล้งไปซื้อของร้านอื่นนะฮะ
แล้วเหตุการณ์ที่เขาเจอเนี่ยคือฝั่งเมียเนี่ยมาซื้อลูกชิ้นสามสิบบาท
พอได้ลูกชิ้นบอกให้รอเพราะว่าเงินอยู่ที่ผัว ผัวก็จะแกล้งเดินไปซื้อร้านอื่น
แต่วันนั้นปรากฏว่าฝั่งผัวเนี่ยยอมรับว่าไม่มีเงินจ่ายนะ
ตอนนั้นก็เลยเริ่มเอกใจว่าเป็นมิจฉาชีพแน่ก็เลยไม่เอาความก็
แต่ก็เห็นว่าไม่มีเงินก็ให้ลูกชิ้นฟรีไปก็แล้วกัน

ครับ ของผมแค่สามสิบเองผมก็เลยไม่นั่นแต่กลัวจะไปทำหลายที่อะไรอย่างเงี้ย
จะเยอะเข้าคนเขาก็เดือดร้อน พ่อค้าแม่ค้า
บางรายเขาก็ไปแจ้งความก็มีนะครับ
ไม่ได้ไปแจ้งความก็มีก็อาจจะเห็นว่าอ่าราคาหลักสิบหลักร้อย
แต่ว่าถ้าโดนกันหลายล้านนี่ก็ไม่ไหวนะครับ
ก็เลยอยากฝากเตือนกันว่าสองผัวเมียมิจฉาชีพเนี่ย
มีอยู่แถวพระนครศรีอยุธยาหลอกซื้อของแล้วไม่จ่ายเงินนะครับ
ใช่ค่ะก็อย่าเพิ่งให้ของไปแล้วกันเนอะ
แลกเงินแลกยื่นหมูยื่นแมวกันก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะคะ